ที่หาดใหญ่นะครับมีเหตุการณ์กลุ่มคนร้ายไปขโมยรถจักรยานยนต์แล้วก็ไปขโมยในตัวเมืองหาดใหญ่
ขโมยเสร็จปุ๊บไปเจอด่านตรวจของตำรวจพอดีครับไม่ยอมให้ตรวจก็ขับหนีมีการไล่ล่ากันเป็นสิบกิโลสุดท้ายจนมุมไปไม่รอดนะฮะ
เอาไปดูคลิปเหตุการณ์นะฮะ นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจสภหาดใหญ่ที่สงขลาไล่ล่าคนร้ายเป็นแก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์ครับที่เข้าไปก่อเหตุในตัวเมืองเลยไปขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านตอนตีสาม
คนร้ายเนี่ยพอขโมยเสร็จปุ๊บไปเจอด่านตรวจของตำรวจบนถนนนิพัฒน์สงเคราะห์ขาออกเมืองหาดใหญ่ก็เลี้ยวรถกลับมาอย่างมีพิรุธตำรวจก็อ้าว ไม่ยอมเข้าด่าน มีพิรุธแง่ๆต้องเป็นคนร้ายแน่นอนไม่ยอมให้ตรวจขับไล่กันดุเดือดกลางเมืองแบบนี้แหละครับตอนตีสามอืมค่ะ
ซื้อของกันนะพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็มีการย้อนสอนกันไปเลี้ยวกลับรถกลางถนนกันบ้างขึ้นสะพานลอยสัจกุลบ้างแต่สุดท้ายไปไม่รอดครับ
ตำรวจเขาวอสกัดปิดหัวปิดท้าย ยอมดิฮะจนมุมครับนะฮะยอมให้จับ
หลังจากไล่ล่ากันมาสักสิบกิโลได้พร้อมกับรถจักรยานยนต์
รอเรือสามสามเก้าสงขราเพิ่งขโมยมาสดสดร้อนจากห้าง
สยามนครินครับค่ะสอบสวนผู้ก่อเหตุที่หลบหนีเนี่ย
คือนายพงศักดิ์เกื้อสงฆ์อายุยี่สิบหกปีเป็นชาวอำเภอรัฐภูมิ
นะฮะก่อนเกิดเหตุนายพงศักดิ์กับเพื่อนเยาวชนอายุสิบเจ็ดปี
ก็ขี่รถกันมาจากอำเภอรัฐภูมิ ต้องการจะมาขโมยรถในเมืองหาดใหญ่
โดยเฉพาะเลยครับค่ะหลังขโมยเสร็จจากหน้าห้าง
ก็ใช้ประแจงัดแล้วก็พากันขี่คนละคันออกมานอกเมือง
ไปเจอด่านพอดีทำยังไงล่ะก็ต้องหนีสินะฮะ
นายพงศักดิ์ไปทางถนนรัฐกาลอีกคนนึงขับรถมุ่งหน้าไปยังชุมชนสะพานดำ
ตำรวจก็ไล่ล่าจับกลุ่มทั้งสองคันพร้อมของกลางเป็นประแจสี่ตัว
แผ่นป้ายทะเบียนปลอมสามแผ่นเพื่อใช้สับเปลี่ยนกันและผู้ต้องหาก็สารภาพว่า
มาขโมยรถในตัวเมืองหาดใหญ่เป็นครั้งแรกตามใบสั่งของลูกค้าเอาไปขายต่อคันหนึ่ง สี่พัน บาท นะฮะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าแหม่จากพฤติกรรมพฤติการแล้ว
มันมืออาชีพอะ มืออาชีพนะฮะขโมยดูแล้วอันไหนตามออเดอร์
ก็ไปเอาตรงนั้นตรงนี้กันไปขับรถหลบหนีกันไป โอ้ถ้าแบบนี้นะคุณต้องขยายผล
คือไปดูต่อเลยว่าเครือข่ายแก๊งลักรถกลุ่มนี้เป็นยังไง
ใช่มันต้องมีการส่งต่อไงใช่นะฮะต้องมีการรับแล้วก็ส่งต่อให้กับลูกค้าเบื้องต้น
แน่นอนถูกแจ้งข้อหารร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานผ่านะเพื่อสะดวกแก่การหลบหนีนะฮะ
ขณะที่เจ้าของรถที่ถูกขโมยก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.หาดใหญ่
แล้วก็ตำรวจก็เตรียมส่งมอบรถคืนให้
เพราะว่าจับได้พร้อมของกลางเลยนะครับ